บ้านเหงาๆคนเดียวเขาก็เลยบอก พามา ก็เลยพามานั่งรถ
ถือว่าพามานั่งรถเที่ยว ครับ
เราก็ไม่เครียด

สวัสดีครับ
ก็เกษียณมาปีหกศูนย์ แล้วก็สามปีก็ไม่ได้ทำอะไรอะ แล้วผมก็คิดว่าเออเราครับผม อืม

ถึงจะมา ใน เมือง ก็ ไปกลับไปก็มาประมาณก็สิบกว่าโลสิบกว่า กิโล ครับไปกลับก็ประมาณยี่สิบกว่า ผมออกจากบ้านมาก็ประมาณราวๆประมาณอืม อืมทุกวันเลย อืม

คืออย่างอย่างที่อย่างที่บอกว่าเออผมพาหวานใจมาด้วย ก็ก็เลยแบบเฮ้ยคุณตาเป็นคนน่ารักมากครับ แล้วก็

แบบอย่างที่ดีเลยนะครับ ที่เราไม่ทิ้งกัน แล้วก็รู้สึกว่าเขายังดูแลกันจนถึงวัยขนาดนี้

ใช่ ครับ
พูดมีความหืนอายอะไรยังไงไหม

ก่อนอันนี้ก็จะเป็น ทีมงาน

พอเราเห็นถึงด้วยวัยของหลวงตา
ก็รู้สึกประทับใจ

คือแกเป็นคนที่ friendly ครับ
แล้วก็คุยเก่งพูดจา
อ่อนน้อมถ่อมตนสุภาพมากครับ
ก็เลยรู้สึกรู้สึกดีครับแต่ว่านี่กำลัง
ขนาดนี้มาขี่แก๊ป

ส่วนตัวนะครับในส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทำให้ผู้สูงวัยหรือว่าคนที่วัยวัยผู้สูงอายุเนี่ยที่ยังมีกำลังแล้วก็มีแรงมีสุขภาพที่ดีเนี่ย
ได้เปิดโอกาสให้เขาได้มีรายได้หรือได้มีโอกาสที่ ได้ทำงานด้วยด้วยวัยของเขา
แต่ว่า ผมเห็นอย่างตัวอย่างอย่างอย่างในญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับผมเห็นคนผู้สูงวัยเนี่ยส่วนใหญ่ก็ทำงานทั้งนั้นเลยครับ
คือเขาจะไม่ปล่อยให้ชีวิตหรือว่าเวลาเนี่ยผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับแล้วผมว่าส่วนเนี้ยก็ต้องขอบคุณ Grab ด้วยที่เปิดโอกาสให้คุณตาเขาได้
เข้ามาสร้างงานแล้วก็มีรายได้นะครับ อย่างนี้ครับผมคิดถึง
ถึงคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเพราะคุณพ่อ

ว่า ชีวิตเขายังมีคุณค่าและได้ทำสิ่งประโยชน์ให้กับสังคมอีกมากมายครับซึ่งเราว่ามันไม่จำกัดวัยหรือเพศหรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่า คนคนนั้นเนี่ยมีเจตนายังไงจิตใจยังไงครับอย่างอย่างเหมือนส่วนตัวผม เนี่ย ตอน ตอนที่ผมลงโพสต์ตอนที่ผมลงโพสต์ไปเนี่ยแล้วที่ผมเขียนเกิดเจ็บมา ลงผม
แล้วก็คิดดูครับว่าคุณตาเขายังรู้สึกว่า ถึงแม้มันจะเป็นเงินเล็กน้อยในการที่เขาจะมาขับแกร็บอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เขาก็เขาก็ทำแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาสู้ดีกว่าที่เขาจะต้องแบบมานั่งรอรับการช่วยเหลือจากใคร
แล้วซึ่งตัวคุณตาคุณยายเองเขาก็ ไม่ได้ไม่มีไม่มีอาการที่จะแบบว่า
ไม่มีเลยครับครับแล้วแกยังยืนถ่ายรูปแบบยืดอกให้เราถ่ายรูป ครับแล้ว อืม

ไม่จำเป็นหรอกว่าถามว่า เปิดใจที่จะรับรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในหัว

ที่จะรับ มันก็ไม่

ทุกอย่างไม่มีอะไรยากหรอก